คุณผู้ชมดูแฟชั่นนะคะตัวแม่ตัวพ่อไปแล้ว
คราวนี้นะคะมาดูลูกซุปตากันดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอาตีอาหมวยน่ารักจริงนะคะ

เริ่มกันที่ลูกของบ้านคุณแม่ลีเดียค่ะ
โอ้โหแต่งตัวจัดเต็มมาก
เทศกาลตรุษจีนกันทั้งบ้านเลยคุณผู้ชม
ทั้งน้องดีแลนด์ค่ะแต่งตัวด้วยเสื้อคอจีนสีแดง
เหมาะกับเทศกาลนี้สุดอาตีเอ้ย
ต่อด้วยสมาชิกนัมเบอร์ทูแป๋วแหววอาหมวยเดมี่
มาในชุดกี่เผาสีแดงเข้าคู่กับคุณแม่ลีเดียนะคะ
แต่ที่สะดุดตาก็คือ ใครคะ
ความน่ารักน่าชังของสมาชิกนัมเบอร์ล่าสุดนะคะ
คุณผู้ชมน้องดีแลนด์ค่ะเสื้อข้อจริงมาเลยอะ
ดีออน ดีออนนะคะขออภัยค่ะดีออนค่ะ
เสื้อคอจีนมาพร้อมกับหมวกเก๋นะคะ
น่ารักจับใจละลายไปเลยครับลูก
เรียกยอดไลค์จากพี่ป้านาอาได้ดีเลยล่ะค่ะนะคะ
ต่อกันที่บ้านสามยอดกุมารดีกว่า
ลูกของคุณแม่ฮารุกับคุณพ่อกายค่ะ
บ้านนี้นะคะเขาแต่งตัวต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันตามสไตล์
หนุ่มน้อยน้องคิลินค่ะกับน้องเอเดน
จีนลายเดียวกันเท่ไม่เบานะหนุ่มบ้านนี้ค่ะ
ส่วนน้องไนร่าค่ะใส่กี่เผาสีชมพูนะคะ

เรียกยอดไลค์และคอมเมนต์ได้เพียบเลยค่ะ

ใช่ค่ะมีต่อกันที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ลูกแฝด

วันนี้เราจะพูดถึงอมวยฝาแฝดบ้านนี้
น้องไอวากับน้องอัญญา
คือเห็นแล้วพี่แจ๊คดูสิมันตะมุตะมิมันเกี้ยวเวอร์
หน้าตาเนี่ยเหมาะกับเทศกาลนี้เป็นที่สุดเลย

จะเอาลูกไหนดีลูกซ้ายลูกขวา
ตัวฟูฟูอวบตะมุตมิแบบนี้
แล้วใส่กี่เผาสีแดงแป๊ดเลย

มาในเสื้อคอจีนสีน้ำเงินเก๋มากพี่แจ๊ค
แต่ที่เด็ดเห็นจะเป็นสีหน้าท่าทางเขา

แล้วเวลาเขาเลี้ยงน้องเขาขยันจุ๊บน้องมากเลยนะน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ
บ้านนี้เขาสามัคคีกันน่ารักนะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดไปเลยนะ

มีทั้งแฝดพี่แฝดน้องดูแล้วมันละมุนทั้งบ้านไปเลยอะ
ใช่ค่ะไปต่อกันที่พี่ชายหล่ออย่างน้องสาวสวยด้วยอีกบ้านหนึ่งนะคะ
เนยโชติกาค่ะเขายกครอบครัวกันไปร่วมกิจกรรมงานโรงเรียนค่ะ
ซึ่งอาตีอาคินนี่นะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังกับความหล่อโอป้าค่ะ
แถมยังมีโชว์ความน่ารักบนเวทีกับเพื่อนด้วย
เป็นเอ็นดูไหมคะพี่แจ๊คเขาสนุกกันมากเลย
ส่วนน้องละลินนะคะก็ถอดความสวยน่ารักจากแม่เนยมาเลย

ด้านอาหมวยคนนี้ค่ะกระต่ายน้อยน้องมาลินค่ะ

กี่เผาพร้อมพรอบหูกระต่ายก็มา
เข้ากับปีกระต่ายทองสุดไปเลยล่ะค่ะ

ลูกพ่อหนุ่มกัญชัยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพเนี่ยค่ะ

กี่เผาสีแดงน่ารักยิ้มแฉ่งสดใส
ต้อนรับรอรับอังเปล่าจากพ่อกับแม่อยู่เลยจ้า
ปิดท้ายกับเฮียก้าค่ะลูกแม่นิวเคลียร์กันหน่อยค่ะ
วันก่อนนะคะเราเห็นคุณแม่แต่งตัวเป็นอมวยสวยจัดจ้านไปแล้วค่ะ
วันนี้จัดแฟชั่นของลูกชายกันบ้างค่ะ

ที่สำคัญเฮียก้าโชว์การแสดงกับเพื่อนให้ดูด้วย

น่ารักมากเลยคุณผู้ชมนะคะ
นิวถึงกับแซวนะคะมีสายก้นด้วยนะคะ

ที่เราเก็บมาฝากพี่ป้าหน้าบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เด็กหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนใส่กี่เผา

เพราะเขาเชื่อกันนะคะว่าจะเสริมความเป็นสิริมงคล
อย่างเราสามคนเนี่ยค่ะก็มงคลมากเลยนะคะวันนี้
มงคลตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้าน
มานั่งอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟัง